มาดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันหน่อยนะครับ
วันนี้มีคำตอบโต้ออกมาจากนายทักษิณชินวัฒน์
หลังจากที่สารปกครองสูงสุดได้สั่งยกฟ้อง
คดีที่เขายื่นฟ้องผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเพิกถอนหนังสือเดินทางนะครับ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ออกมาพูดถึงเรื่องการดูดสอสอว่า
เรื่องนี้ถือว่าเป็นความสมัครใจของนักการเมืองแต่ละคน
ไปติดตามจากรายงานครับ ศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งพิพากษายืนตามศาลปกครองกลางยกฟ้องคดีที่นายทักษิณชินวัตรยื่นฟ้องอธิบดีกรม
ลและปลัดกระทรวงการต่างประเทศจากการถูกยกเลิกหนังสือเดินทางสองฉบับโดยศาลระบุว่าการยกเลิกดังกล่าวชอบด้วยกฎหมาย
เนื่องจากนายทักษิณให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนต่างประเทศ

ธรรมนองว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล
ถ้อยคำดังกล่าวถือเป็นปรปัก
กับการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ด้านนายทักษิณโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว

คำพิพากษานี้ไม่ได้เกินความคาดหมาย

ไม่ใช่เพราะเดือดร้อนจากการไม่ใช้หนังสือเดินทางของไทย
เพียงแต่ต้องการเห็นกระบวนการยุติธรรมไทย
ได้มีโอกาสปรับตัวจากการถูกปรามาสว่าเป็นเครื่องมือทางการเมือง
และเลือกปฏิบัติต่อคนเฉพาะกลุ่มมาโดยตลอด
ขณะที่นายกรัฐมนตรีตอบโต้เสียงวิพากษ์วิจารณ์
กรณีที่มีการเคลื่อนไหวดูดนักการเมืองให้มาสนับสนุนรัฐบาล
โดยยืนยันว่าไม่เคยเข้าไปเกี่ยวข้อง
แต่เป็นเรื่องของความสมัครใจในการทำงานทางการเมืองของแต่ละพัก
ที่ถือเป็นเรื่องของนักการเมือง
ว่าที่หัวหน้าพรรคเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งเพื่อ
เตรียมตัวเล่นการเมืองในอนาคต พร้อมแสดงความเห็นว่านายก
รัฐมนตรียังเดินหน้าหาเสียงเกือบทุกวัน สร้างความไม่เป็น
ทำให้เกิดขึ้นในการแข่งขันทางการเมือง โดยเตรียมล่ารายชื่อพรรคการเมืองทุกพรรค
เพื่อยื่นถวายฎีกาขอให้มีรัฐบาลเฉพาะการต่อไป ส่วนรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เตรียมรับมือการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้
พร้อมประเมินสถานการณ์เบื้องต้นจะไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงไม่บานปลาย
และไม่มีการแทรกแซงจากฝ่ายการเมือง วันเดียวกันนี้ศาลอาญายกคำร้องของพนักงานสอบสวน
ที่ขอฝากขังสี่แกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งหลังจากทั้งหมดถูกกล่าวหาในคดีจัดการชุมนุม
เดินขบวนเรียกร้องการเลือกตั้งและขับไล่รัฐบาลคอสช.
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา การยกคำร้องครั้งนี้จึงมีผลให้ทั้งหมดได้รับการปล่อยตัวทันที